พอแล้ว ก็ติดทั่วไทยติดตาม สัญจรทั่วอาทิตย์
ให้มันคึกคักคุณผู้ชมจะได้สนุกสนานกับเรา
เพราะวันนี้เรื่องราวสนุกสนานเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะวันนี้เรามีเรื่องราวสนุกทั้งของกินเด็ด
สถานที่ท่องเที่ยวสวยนะคะแล้วก็อื่นอีกมากมาย
แต่ว่าวันนี้เราอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมามีส่วนร่วมในการจัดรายการกับเรา

เราอยากรู้ว่าอะไรแบบที่สุดของคุณผู้ชมที่เราเนี่ยขาดไม่ได้เลย
อะไรที่มันขาดไม่ได้มันสำคัญมาก

ขาดแล้วจะแทบขาดใจเลยทีเดียว อากาศ
หายใจไม่ได้อะถูกต้องก็ขาดอากาศไง
กันในความคิดของคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมคิดว่าอะไรที่มันสำคัญเหลือเกินขาดไม่ได้ส่วนตัวผมนั้นสิ่งที่
ขาดไม่ได้เลยก็คือ ของอร่อย อยู่ไม่ได้ไง เออ ต้องกิน คือ อ่าถูกต้อง ใช่ไหมชีวิตเราเนี่ยมันต้องแบบต้องกินมีความสุขกับการกินกองทัพมันต้องเดินด้วยท้อง บางคนบอกว่ากินเพื่ออยู่ส่วนตัวผมนั้น อยู่เพื่อ กิน อยู่เพื่อ กิน เอา ใครมีไอเดียเก๋ๆก็ส่งมานะคะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย สำหรับคุณผู้ชม เมื่อกี้เนี่ยเราไปโพสต์ไว้ใน Facebook Fanpage ตลอดข่าวด้วยนะจ๊ะก็คุณผู้ชมสามารถเข้าไปกดไลค์หรือว่าไปคอมเมนต์ได้ว่าสิ่งที่คุณขาดไม่ได้คืออะไรเห็นแล้ว ก็อย่าลืมนะกดไลค์กันด้วยนะคะ อา ครับ อืม อ๋อ ใช่ๆๆอืม
แล้วก็เรานั้นรวบรวมกิจกรรมดีเอาไว้และอาหารอร่อยที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว

ไปแปะเอาไว้ในนั้นคุณผู้ชมไปดูหน่อยละ

ปวดหัวคิดอะไรไม่ออกเมื่อคืนเลี้ยวภูแพ้ปวดหัว
อย่าพูดไป เดี๋ยวไม่มีคนส่งไลน์มา
คุณผู้ชมก็พูดคุยกับเราได้ได้ทุกเรื่องจะเรื่องฟุตบอลเมื่อคืนก็ได้
บอกว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือต้องดูบอลอะไรอย่างนี้ก็ได้
ใช่ดูแล้วไม่ค่อยชนะแพ้เนี่ย
ดูแล้วชนะคุณอะ
เนี่ยชนะแต่เมื่อคืนแพ้
คุณผู้ชมครับเรื่องราวข่าวสารดีมีมานำเสนอช่วงนี้
ตลอดข่าวของเรามีช่วงใหม่ก็คือตลอดข่าวขำ
บอกเลยว่าโดนจิตโดนใจคุณผู้ชมมาก
วันนี้ตลอดข่าวขำของเราก็เลยนำเสนอเรื่องราวอาหารการกินที่

กินไปเพื่อหาผู้ชนะว่าใครกินเก่งกว่ากัน

ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
มาพร้อมข่าวสนุกสไตล์โป้งชึ่ง
ซึ่งวันนี้เราจะพาไปตะลุยเทศกาลแข่งกิน
เอาให้ฟินเอาให้แน่นเอาให้จุกกันไปข้างหนึ่งเลยล่ะครับ
เริ่มกันที่งานแข่งขันกินสับปะรดที่จังหวัดระยอง
ที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องผลไม้โดยเฉพาะสับปะรด
แต่ที่พิเศษก็คือเขากินสับปะรดกันทั้งลูกแบบนี้ล่ะครับแม่
ไม่แบ่งชิ้นให้เสียเวลา
สับปะรดให้หมดปกตินี่ก็เสียวฟันจะแย่อยู่แล้ว

แม่เขาจริงล่ะครับเนี่ย
ดูอย่างแม่คนนี้ล่ะครับแทะเหมือนน่องไก่ยังไงอย่างนั้นล่ะ
แทะไปยิ้มไปไม่รู้วันนี้เนี่ยจะกินหมดกันไหมล่ะครับเนี่ย
ส่วนพ่อคนนี้เขาก็ใช้เทคนิคพิเศษเคี้ยวไม่พอเอาจมูกแคะอีกด้วย
ไม่รู้ว่าแบบนี้เนี่ยหายใจออกไหมล่ะครับพ่อครับ
บ อย่าเคี้ยวเสียงดัง คนฟังเขาไม่ต้องการ
และแล้วเราก็ได้ผู้ชนะก็คือคนคนนี้นี่แหละครับ
ชูมือไปดุนควันไป
มากันที่จังหวัดกำแพงเพชรกันบ้าง
ที่นี่เนี่ยเขามีเทศกาลกินกุ้งก้ามกราม
แค่สับปะรดว่ายากแล้วแกะกุ้งเนี่ยยากกว่าเยอะครับ
ว่าแต่ว่าแต่ละคนเนี่ยไม่รู้ว่าตั้งใจมาแข่งกินกันจริงหรือเปล่านะ
ชิวแต่คงไม่ใช่กับพี่เสื้อเหลืองคนนี้ล่ะครับ
เพราะกินไปลุกขึ้นเต้นไป
ไม่รู้ว่าเป็นเทคนิคให้กุ้งลงท้องไปไว
หรือกินจนนั่งไม่ไหวแล้วล่ะครับเนี่ย
แต่อย่างไรก็ตามการแข่งขันมันเป็นเรื่องของศักดิ์ศรี
เฉพาะพี่สองคนนี้ครับที่กินไปมองหน้ากันไป
ไม่มีใครยอมน้อยหน้าใครส่วนคนนวดและกองเชียร์
ก็ไม่มีใครยอมน้อยหน้า เองเสียงดังกว่าข้าไม่ยอมหรอก
ไม่รู้ว่างานนี้คนนวดหรือคนกินจะฟินกว่ากันล่ะครับ
แต่ทุกอย่างต้องหลบไปเมื่อเจอกับการแข่งกินส้มตำถาด
ที่จังหวัดราชบุรีแบบนี้
การกินส้มตำที่ถูกวิธีมันต้องใช้มือครับ

เอาให้แสบปากแสบจมูกกันไปข้างหนึ่งแบบนี้
แม้กระทั่งฝรั่งคนนี้ก็ยังขอแวะมาแข่งกินส้มตำถาดก่อนกลับประเทศ
เป็นจังแซ่บแท้นอ
ส่วนลุงเสื้อดำคนนี้มาแรงแซงทางโค้งทุกคน
ก็ใส่ไม่ยั้งสดไม่เกรงใจถาดแบบนี้ก็แหม
เขาได้เปรียบยังไงล่ะครับก็ดูฟันเขา
สิไม่มีเขื่อนมากั้นให้เป็นอุปสรรคยังไงอย่างนั้นล่ะครับ
ถ้าถาดกินได้สงสัยคุณลุงคงจะกลืนลงไปด้วยแล้วล่ะครับและ
โถแกะพลาสติกออกไหมคะ

มันไม่แสบผมว่าแสบทั้งหน้าหมดแล้วมั้ง
มันราดนะตกลงเป็นส้มตำหรือราดหน้า

ที่เรานำมาเสนอรวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแบบนี้
เอาล่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าจะได้เจอกับอะไรบ้าง

มหวาน ถูกต้องทองหยิบทองหยอดฝอยทองเพียบไปหมด
ขนมไทยพื้นบ้านที่เขาบอกว่าร้านนี้เปิดขายมานานกว่าห้าสิบปีแล้ว

เพราะว่าร้านดิฉันก็ขายมานานกว่าหกสิบปีแล้ว

นั่นก็คือเคล็ดลับความอร่อยของเต้าหวย
ตำรับฮอยอันในจังหวัดอุดรธานีค่ะ

ตำรับจีนกวางตุ้งมาแนะนำ

ติดตามในช่วงหน้าครับ